สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามพบกับพิชชี่วรันทรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
ค่ำวันนี้ค่ะฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบแปด
ก็จะเปิดฤดูกาลนะคะเป็นการพบกันของบุรีรำกับราชบุรีค่ะ
ซึ่งทั้งสองทีมมีสถิติในการลงสนามเกมแรกของฤดูกาลดีทั้งคู่เลยค่ะ
บุรีรัมยูไนเต็ดแล้วก็ราชบุรีมิดผลเอฟซีนะคะ
ก็จะเป็นคู่เปิดสนามของฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบแปด ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาทั้งสองทีมยังไม่เคยแพ้ในการเล่นนัดแรกของซีซั่นนะคะ
มาเริ่มกันที่บุรีรำกันก่อนค่ะตั้งแต่เปลี่ยนชื่อจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมื่อ
ฤดูกาล สองพันสิบ ก็ยังไม่เคยแพ้ใครในเกมแรกตลอด เจ็ด ปีหลังสุด
แบ่งเป็นชนะสี่นัดแล้วก็เสมอสามนัดด้วยกัน
ส่วนราชบุรีนะคะนับตั้งแต่เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่ไทยลีกครั้งแรกในฤดูกาล สองพันสิบสาม
ก็ยังไม่เคยแพ้ในเกมแรกเหมือนกันค่ะแบ่งเป็นชนะสามนัดแล้วก็เสมอสองนัด
นอกจากนี้นะคะราชบุรียังเป็นทีมแรกที่บุกมา

กันค่ะ สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ในปี สอง

ซึ่งเรื่องนี้นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์
ก็บอกก่อนเกมนะคะว่าจะล้างตาราชบุรีให้ได้ค่ะ

บุรีรัมยูเนเต็ดก็จะเปิดสนามช้างอารีน่า
ช่วงหัวค่ำวันนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
ผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยในช่วงปีใหม่
ล่าสุดก็เปิดเผยคลิปใหม่
เป็นคลิปการซ้อมยิงประตูของสุภวุฒิเถื่อนกลาง
ซึ่งในคลิปนี้นะคะเจ้าอาร์มก็โชว์ทักษะสุดยอดค่ะ
หลบสิ่งกีดขวางในรูปแบบต่าง

ด้วยการเตะให้โดนลูกบอลที่แขวนอยู่บริเวณสามเหลี่ยมทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของประตูอย่างแม่นยำ
แต่ก็น่าเสียดายสำหรับสุภวุฒิที่ไม่สามารถพาทีมฟุตซอลทีมชาติไทยผ่านด่านอิหร่าน
แพ้ไปขาดลอย หนึ่ง ประตูต่อ เก้า ตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่ไต้หวัน
ซึ่งหลังจากนี้ก็คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการฟุตซอลไทยค่ะ